ว่าในเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โห
ม่วนซื่นกันแต่ละคนเต้นกันสะบัดเลยนะคะ
กับงานนี้เลยค่ะมหากรรมรำวงย้อนยุคนะคะ
งานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันค่ะ
การจากไปของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณคุณผู้ชม

เขาก็จัดที่สุพรรณบุรีนั่นแหละเมื่อคืนนี้

ความสนุกสุดมันบนเวทีงานทำบุญหนึ่งร้อยวันค่ะ
หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
จัดขึ้นที่โรงเรียนวัดกลางบ้านดอน

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูตามภาพไปเลยนะ
คึกคักไม่แพ้วันก่อนหน้านี้เลย
มีแฟนเนี่ยมารำวงกันเพียบเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
รายชื่อศิลปินที่มาร่วมสร้างสีสันก็ไม่น้อยนะ

คนนี้เนี่ยเป็นนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยค่ะ
รวมไปถึงพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์ด้วย
คนนี้เป็นน้องสาวของราชินีลูกทุ่งนะคะ
คนนี้เลยของลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง

ใช่แล้วซึ่งบ้านเกิดค่ะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณนั่นแหละ

แล้วเสียงดีจังหวัดนี้เป็นอะไรไม่รู้

ก็ขอไปร่วมสร้างสีสันบนเวทีด้วยละกัน

เขาบอกว่าเขาเคยได้ร่วมเดินสายร้องเพลงกับคุณอาสอนเพชร
แล้วก็ติดต่อกันมาตลอดจนผูกพันกันค่ะ

ก็ขอเป็นตัวแทนในฐานะนักแสดงตลกค่ะ
จะสืบสารวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งต่อไปให้กับลูกหลานด้วยค่ะ
เราจะร่วมกันอนุรักษ์บทเพลงไทยลูกทุ่ง
แล้วก็เราจะจารึกคำว่า
ซ่อนเพชรซ่อนสุพรรณเนี่ยอยู่ในหัวใจของผม
แล้วก็อยู่ในหัวใจของพี่น้องตลก
หัวใจของพี่น้องแฟนเพลงตลอดไป
ขอบคุณดวงวิญญาณของ พี่สอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
ที่มอบสิ่งดีๆไว้ให้พวกเราได้สืบสาน
นะครับผมรักรักพี่ศรเพชรนะครับ ครับผม โอ้โหบรรยากาศแบบ เนาะ
๑๒๐๐บาทก็ต้องแต่งกันนะ
เธอได้ซองมาเยอะนะร้อยสองร้อยก็ต้องแบ่งกันนะ เป็นชุดในฝันอยากใส่แบบนี้บ้าง
เออนะคะนี่เลยคุณผู้ชมตามภาพเลย

พร้อมกับสาวรำวงสีสันสดใส

อย่างคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะ

คุณหนุ่งหนิงเป็นลูกสาวของคุณอานะคะ

ร้องเพลงให้พ่อฟัง

แล้วก็ไว้อะไรต่อการจากไป

แต่ภาพที่เห็นหน้าจอคือความสุข

ที่คนไทยทั้งประเทศคิดถึงจริงเนาะ ใช่ค่ะ

เออสนุกมากเลยนะงานรำวงแบบนี้ จริงนะคะ